ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น มันไม่เหมือนกับการไปเป็นแม่บ้านค่ะ เพราะว่าเขายึดทั้งบัตรประชาชนอะไรไปหมดเลยค่ะ เพราะว่า
เคยไปเป็นแม่บ้านที่อื่นนี่เขาจะเป็นบ้านจริงแล้วก็ให้เงินเดือน
ได้เป็นแบบนั้นหนูก็บอกว่าถ้ายังไงนี่หนูจะไม่กลับไปแล้วตอนนั้นเขาบอกชื่อสุชาดา หยกวิริยกุล สามีชื่อชิดชัยค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าใช่นามสกุลอะไร ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม
ก็จะเรียนไปยังผู้มีอำนาจหน้าที่
ว่าเคสเนี่ยขอความเป็นธรรมให้กับเด็ก

เรายังคงเกาะติดคดีใหญ่คดีนี้อยู่นะคะจะ

เอาแบบล่าสุดประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี้นะคะ
คุณสุกัญญาสิริม่วงแม่ของน้องมีน

ที่เคยถูกกล่าวหาว่า ลักทรัพย์สินนายจ้างไปสามล้านกว่าบาท
แล้วก็ติดคุกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วคือ สองพันห้าร้อย
ล่าสุด ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานี้นะคะ ออกจากเรือนจำแล้วนะคะ
ก็เป็นไปตามกระบวนการตามข่าวที่คุณผู้ชมทราบอยู่

แต่ว่าวันนี้ที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังและได้คุย
ก็เป็นความคืบหน้าของสิ่งที่จะเดินไป
พร้อมกับระหว่างการรอการออกหมาย
จะเรียกว่าหมายจับคงไม่ได้นะวันนี้นะคะ
เพราะว่าทางศาลนั้นไม่ได้อนุมัติหมายจับ
เพราะมองว่าหญิงไก่ไม่ได้มีพฤติการที่จะหนีหายไปไหน
ยังเห็นตัวตนยังมีที่อยู่ชัดเจนอยู่นะคะ
แต่ถ้าในการส่งข้อมูลของตำรวจ
มีคำให้สัมภาษณ์ในช่วงบ่ายวันนี้

เพราะว่าหญิงไก่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลายสำนักพร้อมกันนะคะ
ว่าตัวเองวางแผนจะไปที่ประเทศเยอรมนีนะคะ
เดี๋ยวอื่นเราจะมาคุยกันในรายการ
เพราะวันนี้เพียบกับแขกรับเชิญหนึ่งคน

วันนี้นะคะประธานเครือข่ายต่อต้านการ
บ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
ทนายสงกรานอัจฉริยศัพย์สวัสดีค่ะ

ส่วนใหญ่เราจะคุยกับที่ทนายสงการมากับ

คือเหยื่อแต่ละลายละลายละลาย

เพราะว่ามันไม่ได้เกิดแค่ลายเดียว
ขณะนี้นะครับ หกเจ็ด ราย
แล้ววันนี้นะครับไปพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ ท่านอดุลแสงสิงแก้ว
ท่านมีบัญชาเลยครับให้หน่วยงานของกระทรวงพมเนี่ย
บูรณาการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จัดการทำเรื่องนี้ให้เคลียร์
และให้สังคมรับทราบครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะทำในลักษณะโครงสร้าง
ทนายสงการบอกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องรักทรัพย์แล้วสิคะ
คือการลักทรัพย์ที่เขากล่าวหาเหยื่อแต่ละรายเนี่ย
นั่นคือเขากล่าวหาลูกจ้างแต่ละรายละราย
แต่ขณะนี้กำลังบูรณาการในเรื่องของพฤติการแห่งคดีของนายจ้าง
มันเกี่ยวกับความผิดอะไรบ้าง

และกระบวนการของหญิงไก่เนี่ยมีใครบ้าง
ต้องบอกว่าหญิงไก่ไม่สามารถทำอะไรได้คนเดียว
เพราะสังเกตว่าจากที่ผ่านมาเนี่ย

ใครโทรมา โทรศัพท์ของแกเนี่ย record ไว้ตลอด
ฉะนั้นแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยคุยกับหญิงไก่

วันใดวันหนึ่งหญิงไก่แฉออกมา
ท่านจะมองหน้าสังคมไม่ได้
โอ้โหอันนี้ตามกันยาวนะคะ เป็นกระบวนการใหญ่
งั้นขอเอาแบบล่าสุดก่อนล่าสุดนี้เมื่อสักครู่นี้

ทนายสงการเนี่ยคุยกับทีมงาน ซึ่งเป็นทนายความในทีมของตัวเอง ไปรับคุณสุกัญญา ครับ ถูกต้องครับ
คือแม่ของน้องมีน ที่ทันสถานหญิงครองเปรม
ทราบมาว่าขณะนี้นะครับเตรียมรอออกจากเรือนจำแล้ว
รอผมเนี่ยเสร็จจากรายการไทยรัฐทีวีเนี่ยก็จะไปรับทันที
แล้วก็จะวางแผนทีมงานว่าพรุ่งนี้ จะไปที่สภาทนายความแห่งใหม่
ไปพบท่านนายกสภาทนายความเพื่อให้ช่วยเหลือเหยื่อแต่ละราย
ละลายเนี่ย ขณะนี้มี หกเจ็ด ลายและเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวนะคะนับยังไงหกเจ็ดลายเอางี้นะ

ก้อยพ่อแม่ อ่าแล้ววันนี้แม่แม่มีนมีนต้อง สามราย

เป็นสี่ หนูนาคนที่เคยมา สี่แล้วก็

สามีของหนูหนูนาถูกแจ้ง

และพฤติการของหญิงไก่เนี่ยลองเสนอต่อศาลอีกสักครั้งนะครับ
อย่างนี้ถือว่าเป็นการข่มขู่พยานนะครับ

ก็ไปรุมสัมภาษณ์นะคะแล้วก็หลายประเด็นที่อธิบาย
แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่เธอวางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ
ไปฟังคำให้สัมภาษณ์ค่ะ พี่จะไปเยอรมัน ใช่ ในในตอนนั้นใช่ไหม ไปไปทำอะไรคะพี่ อ๋อพี่ไม่ตอบเพราะว่า
ถ้าน้องไทยรัฐเดี๋ยวก็จะทราบเพราะเมื่อวานพี่บอกแล้ว นักข่าวเก่งอยู่แล้วไปหาข่าวสิว่าพี่จะไปเยอรมันไปทำอะไร ถ้าย้อนกลับไปถึงชื่อของประเทศนี้เนี่ยนะคะคือข่าวเรื่องของการออกพาสปอร์ตข้าราชการในสมัยนั้นให้เนี่ยนะคะ
ตามข่าวนักข่าวที่ตามข่าวนี้ก็รายงานบอกว่าก็ใช้เพื่อไปงานทอดผ้าป่าที่ประเทศเยอรมนีเช่นเดียวกัน
นี่ฉันไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องอะไรนะนะคะ
แต่ว่าคืออันนี้คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะว่าเธอก็วางแผนจะไป ครับ
ถามว่าถ้าไปงวดนี้นะครับ ถ้าไปแล้วไม่กลับทำยังไงครับ

เดี๋ยวค่ะทนายสงการอย่าพึ่งสิคะ เดี๋ยวหาว่าไปกล่าวหาเขา ครับ ไม่ไม่
พูดถึงว่าไปแล้วไม่กลับ ก็คือก็เป็นสิทธิคือเขาออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ย ค่ะ อื
คราวนี้ถ้าไปกลับมาเนี่ยปัญหาเกิดแล้วนะครับ
วันนี้เนี่ยทนายสงการไปมาหลายที่ เพราะเดี๋ยวพอเสร็จรายการเราเนี่ยก็จะไปเจอกับ ครับ
ไปรับตัวของนางสุกัญญาสิริม่วงจากเรือนจำ ทัณฑสถานหญิงมาประชุมขอทราบข้อเท็จจริง อ่า ค่

แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยไปมาหลายที่หนึ่งในที่นั้นเนี่ยไปสารอาญาแล้วไปเจอกับ

เป็นคู่กรณีของหญิงไก่เช่นเดียวกัน
ที่เคยถูกตบกระจายในห้อง

คือถูกคนคนหนึ่งหน้าตาลักษณะคล้ายหญิงไก่หรือไม่ เดี๋ยวดูในภาพ
ใช้สมุดกันใหญ่เคลี้ยงปึ้ง แล้วตบปึ้งนั่งกองกับพื้นเดี๋ยวดู ค่ะ
ขอย้อนนิดเดียวคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่อยู่ในคลิปคือคนเดียวกันกับวันนี้ที่มาพบทนายสงกรานต์
ครับเราสงสัยว่าน่าจะใช่
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นบุคคลในภาพ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นคลิปที่ไม่ใช่คนนี้ส่งมาให้นะ

แต่เพราะเอิญว่าวันนี้คนในคลิปเนี่ยมาหาทนายสงการ
ครับ ค่ะคุณผู้ชมชมพร้อมกันค่ะ คือลักษณะของคลิปเนี่ยนะคะจริงๆ จริงๆแล้วถ้า ใครที่ได้ดูการไลฟ์สด
หรือว่าการเข้าไปทำแผนของตำรวจจะมองเห็นลักษณะว่าห้องนี้ คือห้องของหญิงไก่เพราะเห็นในข่าว

ทนายสงการเราจะยืนยันไหม
ว่าเนี่ยห้องหญิงไก่และผู้หญิงชุดขาวที่ตอนแรกนั่งแล้วเดินอ้อมผู้หญิงชุดเขียวไปที่ยืนอยู่ไกลเป็นชุดขาวน่ะคือหญิงไก่
คือน้องก้อยน้องมีนบอกว่าบุคคลในภาพเนี่ยคือหญิงไก่
แต่เจ้าตัวจะพูดจะรับหรือไม่ในอีกเรื่องหนึ่ง
ไอเด็กตัวเล็กๆที่เห็นเดินน่ะคือไอ้กระปุก

ไม่ก็เลยให้บอกว่าคือเพื่อยืนยันว่าใช่หรือไม่

นะครับก็คือเป็นเรียกคือว่า เด็กคอยอยู่ที่ที่คอนโดแห่งนี้
แล้วแล้วผู้หญิงคนในคลิปที่ล้มล้มลงไปเนี่ยนะคะคือล้มจากเก้าอี้ลงไปเนี่ยครับ ครับ

คือเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากให้เราช่วยเหลือ

คุณต้องให้ข้อเท็จจริงต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ว่าเรื่องราวนะที่คุณรู้นะมีอะไรบ้าง

คุณรีบมาพบพนักงานสอบสวนกองปราบปราม

ท่านจะทำการสอบปากคำคุณเล่าตามข้อเท็จจริงให้หมด

จริงแล้วในคลิปมีเสียง

มันค่อนข้างหยาบคาย พูดตรง ๆ ก็เลยเราทางทีมงานนะคะ ก็เลยคิดว่ากรองออกดีกว่า เพราะว่า มันเป็นคำด่ากันทั้งนั้นนะคะคือเป็นภาษาดอกไม้ทั้งสิ้นครับ ครับ
ครับแต่ทีนี้ เรื่องของผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
ครับ คือไม่ได้เกี่ยวแต่ เราจะบอกกับสังคมให้รับทราบว่า กรณีของอดีตลูกจ้างทั้งหลายใช่ไหม อ่า
กล้องในวงจรปิดในห้องเนี่ยมีหรือไม่ ถ้า มีเนี่ยทุกอย่างมันคลี่คลาย อ๋อ
และผมบอกไปยังหญิงไก่ที่นั่งดูทีวีอยู่ด้วยว่า คุณเอามาแสดงเลย
ถ้ามีภาพนะครับว่าน้องก้อยเนี่ยพ่อแม่รวบทรัพย์สิน อ่าอ่า
มาเปิดให้สื่อดูผมถอนตัวผมย้ำเสมอว่าผมเนี่ยไม่เข้าข้างคนผิดอ่า
ก็ เห็นใจหญิงไก่เหมือนกันถ้าถูกประทุษร้ายจริง ผมรอแล้วรอเล่าจนสองอาทิตย์แล้วครับ อ่า ค่ะ
อ่า ก็ยังไม่เห็นว่ามีภาพเนี่ยออกมาสักที เราต้องการให้เขามาบอกกับสังคมว่า ค่ะ
คุณมีกล้องในห้องหรือไม่ ทนายถ้าตัวเลขมันไม่ผิดเนี่ยนะ
ครับ ประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่จริงแล้วคลิปนี้ยาวกว่านี้ครับ เพิ่งเกิดขึ้นนะ
อันนี้แค่ sample แล้วผมจะเปิดให้กับสื่อมวลชนกองปราบปรามดูวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย อ๋อ
อ่าคือตัวเลขมันน่าจะเซ็ตตรงกับของจริงอะใช่ไหม ค่ะทีนี้มันมีอีกหนึ่งเรื่อง ครับ
ทนายสงการนี่แหละให้ข่าวไว้ตอนนี้มันอีลุงตุงนังไปหมด
นอกเหนือจากคลิปล่าสุดที่มีการวิวาดกันที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นห้องหญิงไก่เนี่ยนะคะ
ครับ มีเรื่องมีเรื่องขายทองอะไรด้วยฮะขายทองขายทองปลอมอะไรคะ
คืออย่างนี้ครับคือเขาส่งให้มาเนี่ยมันมีคนลักษณะหน้าตาเหมือน
แต่ใช่หรือไม่เนี่ยผมว่าต้องให้บุคคลที่เกิดเรื่องเนี่ย
และบุคคลที่แจ้งความมายืนยัน ซึ่งเรากำลังพาเนี่ย อ่า
มาให้ปากคำต่อกองปราบปราม ว่ามีครั้งหนึ่งเคยมีคนหน้าคล้าย เรื่อง
นำทองไปจำนำแต่ปรากฏว่าทองปลอม อ่าอ่า
เคยนำรถจะไปจำนำ ปรากฏ ว่ามีแต่กุญแจรถ อืม
ใครจะไปรับที่จังหวัดนครสวรรค์ อ๋อ
ราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพฤติการต่างๆเนี่ย
ผมกำลังจะบอกว่า รวยจริงหรือไม่
มีเงินจริงหรือไม่ แม้กระทั่งพฤติการต่างๆในเชิงลึก
ผมกระซิบท่านรองชาคริตไว้หมดแล้วครับ อืม
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะทนายสงการ
ข้อมูลเยอะสุดพูดตรง ครับ
อาจจะพอกันก็ได้นะกับ ทางตำรวจกองปราบเนี่ยนะคะครับ ครับ
แต่ข้อมูลที่เยอะสุดเนี่ยคือเรื่องนี้มันไปทางคดีแค่
แค่นายจ้าง แจ้งความเท็จหรือมันไปในคดีไหนคะ?
น้ำหนักมันไปทางไหน ตอนนี้นะครับทุกหน่วยบูรณาการ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมาย
ให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ทำเรื่องนี้ให้ปรากฏต่อสาธารณชนว่า
มันมีอะไรนอกเหนือจากระหว่างนายจ้างและลูกจ้างหรือไม่
หรือมีอะไรแอบแฝงยิ่งทราบมาวันนี้นะครับ
ว่าทางปลัดอำเภอแห่งหนึ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ว่าลูกจ้างเนี่ยไปร้องมีพฤติการอย่างไร อืม
ต้องสอบให้ละเอียด และ โดยเฉพาะทางกระทรวงพมท่านรัฐมนตรีอดุลเนี่ย ค่ะ
ท่านให้หน่วยงานของท่านที่เกี่ยวกับเรื่องดูแลสวัสดิการเด็กค่ะ
เข้าไปสอบให้ชัดว่ามีเรื่องค้ามนุษย์หรือไม่
มีเรื่องนำเด็กออกต่างประเทศหรือไม่ให้เคลียร์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับประหลัดอำเภอแม่เสรียง
จังหวัดแม่ห้องศรเพราะว่าท่านให้ข่าวนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วท่านก็มีเสียงของอดีตลูกจ้าง
ที่เล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมของหญิงไก่เป็นแบบไหน

ถ้าคุณผู้ชมได้ดูการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
ของทางทีมไทยรัฐตั้งแต่เมื่อวานนี้
มันจะมีภาพบางช็อตนะคะที่มันเข้ากับความสงสัย
ก็คือว่าจะเห็นกองของพาสปอร์ตจำนวนมาก
กองอยู่ในห้องคำถามคือว่า
เรากำลังมีหลักฐานหรือเรากำลังคิดกันไปเองว่าเขา

ตอนที่เขา
ไม่รู้รายละเอียดนะคะ พอไปอยู่ก็

เค อ่าแล้วก็มีมี
ไปไปไปต่างประเทศบ้างไหม อ่ามี มีไป ลาวกับพม่าค่ะ เขาไปทำอะไร
คุณหญิงก็ไปทำอะไรอะ คุณหญิงกลับ
เขาก็ บางทีก็ ไปไปบ่อนไม่ก็ไปวัดเนี่ยค่ะ
ไปบ่อนไป วัด โอเคโอเคแล้วที่สำคัญที่สุดคือ ไป เที่ยวอ๋อค่ะ
ตอนที่จะกลับอะขอขออีกทีที่ว่าคุณหญิงก็พูดว่าอย่าง
บ้างอะตอนที่เราบอกว่าเขาจะกลับแล้วเราไม่อยู่เขาแล้ว
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้บอกเขาว่า จะไม่กลับมาแล้ว ก็คือขอกลับมาเที่ยวบ้านเนี่ย
อืม แล้วแล้วพอกลับมาแล้วเขาว่ายังไง
พอเราไม่กลับไป เขาก็ว่า เขาก็ขู่เราว่าจะเอาเรื่องเนี่ย
เขาขู่ยังไงนะประเด็นที่เขาขู่ที่ที่พูดที่เขาพูดกับเราอะ
ว่าเขาขู่ว่าไงนะ ก็ขู่ว่าจะเอาเราเข้าคุกเนี่ย
คลิปเสียงนี้เราได้จากทางประหลัดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ประหลัดบุญยฤทธินิปปะวนิษฐ์ค่ะประหลัดสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ
ฉันยืนยันอีกทีว่าคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ประหลัดเสียงประหลัดเป็นคนถามแล้วเสียงที่ตอบคือเป็นอดีตลูกจ้างของหญิงไก่ใช่ไหมคะ
ครับยืนยันครับ ค่ะนานหรือยังคะประหลัด
อืมก็เพิ่งคุยกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเองครับอืม
ประหลัดคือเรียนขอเล่าย้อนนิดเดียวเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราได้พบกับหนูนาอดีตลูกจ้างคนหนึ่งของหญิงไก่นะคะ
แล้วก็ได้พบกับทางผู้อำนวยการของศูนย์ประชาบดีที่แม่ห้องศรด้วยเนี่ยนะคะ
คือสองท่านนี้บอกตรงกันบอกว่ามีเพื่อนมีญาติของหนูนายเนี่ยอีกประมาณสี่คน
ที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันที่เคยเป็นอดีตลูกจ้างหญิงไก่แล้วเจอขู่เหมือนกันเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เจอแจ้งความเหมือนที่หนูนาเจอ
คลิปนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากสี่คนนั้นหรือว่าเป็นหนึ่งในสี่คนนั้นค่ะ
หนึ่งในสี่คนนี้ครับ อืม

เขาเล่าเหมือนกับที่ลูกจ้างคนอื่นที่เป็นข่าวมาตลอดในช่วงสองสามสัปดาห์นี้เล่าให้ประหลัดฟังหรือเปล่าคะ
ก็ครับน้องคนนี้จริงแล้วเขาก็ยืนยันนะว่าหนูนาก็ตามข่าวนั้นเลย
เขาก็ยืนยันว่าเป็นจริงตามนั้นเลย
แล้วเมื่อวานก็เจอน้องอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ที่เป็นตัวผู้เสียหายนะฮะ

น้องเอก็ยืนยันครับผมว่าก็ตามนั้นแหละครับ
คือเรื่องนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากที่เป็นข่าวมาเลยคือโดนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้าไปฟังแล้วน่าจะหนักกว่านี้นะครับ
ถ้าได้ฟังจาก ตัวจริงแล้วก็ที่ที่สื่อมวลชนโดยเฉพาะทางไทยรัฐ

คำว่าหนักกว่านี้คือหมายถึงอะไรคะประหลัด
มันคือถ้าฟังฟังดูแล้วสภาพการ
ที่น้องน้องหนูนาเนี่ยโดนเนี่ย
แล้วทางผู้ใหญ่บ้านทางคุณพ่อคุณแม่ต้องยืมเงินไป

ก็เหมือนกันนะฮะที่ว่าถ้าไม่รับก็จะ

ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน

โดยเฉพาะน้องผู้หญิงบางคนที่

พอเขาจะส่งเสียให้เรียนพยาบาล

แล้วพอเขาจะกลับก็โดนเหมือนกันฮะแต่น้องคนนี้ก็มา

นายจ้างแจ้งความเท็จ ต่อ

พฤติการมันมากกว่า

แล้วก็แจ้งความเท็จ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าที่ฟังฟังดูวันนี้แล้ว ค่ะ
อย่างที่คุยกับทางทางในตำรวจผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้าค้ามนุษย์ด้วยฮะ
แต่ผมคิดว่าน่าจะหนักกว่านี้ครับ
กำลังสืบอยู่กำลังกำลังตรวจสอบอยู่น่าจะหนักกัน
ประหลัดคะถ้าค้ามนุษย์นี่ก็หนักแล้วนะคะ
คือจะมีอะไรหนักกว่าค้ามนุษย์คะถ้ามันจะไปได้ถึงมากกว่านั้นนะคะ
พอดีผมก็มานั่งคิดทบทวนดูนะผมถามหน่อย
กรณีที่เอาน้องไปต่างประเทศเนี่ยแล้วไม่ซ้ำหน้ากันเนี่ย
เป็นเด็กผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิง เอาไปต่างประเทศแล้วไปบ่อน
เขาจะเอาไปทำไมครับไปทีหลายคน
มันมีข้อสงสัยข้อสังเกตอะไรก็ยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเอาเอาน้องผู้หญิงไป

เป็นความสงสัยกันแล้วกันสงสัยว่ามันจะเป็นคดีที่ไปไกลแค่ไหนคะ
พอดีผมก็ได้ข้อมูลมาบางอย่างนะแต่ก็ยังพูดไม่ได้
ก็ต้องคือเขาเมื่อเขาพูดกันมาถึงสองคน
เราก็ต้องคิดว่ามันมีอะไรที่ไกลกว่านั้นหรือเปล่า

เรียนเหลือเวลาน้อยขออนุญาตแทรกท่านประหลัดนิดเดียว

แต่เท่าที่ท่านได้ข้อมูลแล้วก็มีเวลาคุยกับน้องแต่ละคนแบบ

ตอนนี้เด็กทุกคนเนี่ย ถือว่าปลอดภัยไหมคะอยู่ในพื้นที่

แล้วเขาจะรวมตัวกันเพื่อเรียกร้อง

แต่ว่าถ้าผมก็พยายามให้ในหน่วยงานนอก

เข้าใจค่ะท่านประหลัดเวลาเรียนน้อยจริง

ต่อจากความสงสัยที่ท่านลองตั้งประเด็นขึ้นมานะคะ

คุณผู้ชมค่ะคือความสงสัยมันก็แล้วแต่นะคะว่าจะมองไปแบบไหน
แต่เพราะเอิญว่าการไลฟ์สดของนักข่าว
ซึ่งไปทำแผนจำลองเหตุการณ์เมื่อวานนี้กับกองปราบด้วย

คือมันจะมีกองพาสปอร์ตอยู่หลายเล่มทีเดียวนะคะ
คำถามคือว่าทำไมถึงมีไม่ได้เกี่ยวกับพาสปอร์ตส่วนตัวนะคะ
แต่คำถามคือเป็นพาสปอร์ตของใครเพราะไม่มีใครเปิดดู
แล้วก็ยังไม่ได้มีใครเอาเรื่องนี้ไปถามหญิงไก่ด้วย

ทนายสงการครับคือสงสัยไหมคือ
เคยมีคนถามเรื่องนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับคดีนี้ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับเรื่องนี้นะครับผมขอกระซิบเบาๆนะครับว่า
น้องก้อยเนี่ยบอกเสมอว่าได้ไปดูในรัง
พบพาสปอร์ตเนี่ยสามสิบสี่สิบเล่มของหญิงไก่
เปิดดูแล้วหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
คือคดีนี้นะครับหญิงไก่เนี่ยเคยตัว
นึกว่าเด็กนึกชาวบ้านนึกว่าสาวๆเนี่ยเป็นเหยื่อ

เลยไล่จิกไก่เข้าจิกจิกจิกจิกไปเรื่อย
แต่ผมตอนนี้กำลังถอนขนแกให้สังคมรับรู้
หน่วยงานรัฐจะได้ไปจัดการได้
ทนายสงการที่ฉันขอขัดนิดเดียวเพราะเวลาหมดแล้ว
พรุ่งนี้ขอให้แม่มีนกับมีนมาเล่าให้ฟังได้ไหม
แน่นอนครับเพราะบอกแล้ว ว่าแม่น้องมีนเนี่ยกับ แม่มีนเนี่ยจะมาที่นี่ อะ ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้พบกันอีกครั้งขออภัยเวลาหมดเพราะว่าประเด็นมันค้างคา
วันนี้ขอบคุณทนายสงการค่ะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อนะคะวันนี้หมดเวลาของถามตรงแล้วค่ะ
ลากันไปก่อนพรุ่งนี้ทุ่มตรงพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ